เมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ดอมเล่าเรื่องร้านขายอาหารตามสั่งที่เชียงใหม่อะ
ขอปิดก่อนขอหยุดก่อนเพราะว่าจะเอาลูกชายที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
คือมาใช้เวลาอยู่กับลูกชายให้มากที่สุด
คุณผู้ชมร้านนี้ร้านที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็ติดป้ายแบบนี้เอาไว้
ในโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะมากเลยนะ

ใช่ค่ะลูกชายของเขาเนี่ยคือน้องก้าว
น้องก้าวเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใช่ไหม
แล้วน้องมีโรคแทรกซ้อนหลายโรคมากเลยค่ะภูมิแพ้
แล้วก็มีเรื่องของต่อมอดีนอยโตด้วย
มีโรคลมชักมีโรคเบาหวาน
ทีนี้ครอบครัวตัดสินใจแหละพาน้องก้าวมารักษาตัวที่บ้านเกิดที่อำเภอฝาง อืม

เมื่อวานนี้ค่ะน้องจากไปแล้วนะคะ

แล้วเมื่อวานน้องจากไปแปลว่าหนึ่งสัปดาห์
ที่ครอบครัวได้ใช้ชีวิตอยู่ในห่วงเวลาสุดท้ายกับน้องก้าว
น้องก้าวอาการซุดลงต่อเนื่องจริงค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องมีโรคแทรกซ้อน
แม่บอกว่ารู้นะว่าลูกชายจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหรอก
ก็ใช้เวลาเจ็ดวันที่ผ่านมานะอยู่กับลูกแบบใกล้ชิด
สุดความสามารถจนวินาทีสุดท้าย
ระยะเวลามันสั้นไหมมันก็สั้นกว่าที่เราตั้งใจไว้เราตั้งใจไว้ว่าสักเดือนหนึ่ง
จะกลับมาดูแลลูกค่ะ แต่อันนี้มันก็เร็วเกินไปค่ะ มันก็เสียใจแหละเสียใจแต่ว่าต้องทำใจค่ะ ไม่คิดว่าน้องจะไปเร็วขนาดนี้เลยฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้
คือรู้แหละว่าลูกไม่ค่อยแข็งแรงน้องสิบขวบเอง
แต่พอมารู้ว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้ายเนี่ย
ยิ่งทำให้ช่วงเวลาที่จะได้ใช้อยู่ด้วยกันมันยิ่งน้อยลงไปอีกอะค่ะ
งานศพของน้องก้าวเนี่ยจัดขึ้นที่บ้านเกิดในอำเภอฝางนะคะ
แล้วก็เดี๋ยววันจันนี้จะมีพิธีชาปนกิจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยขอ
คุณทุกกำลังใจเลย แล้วก็ถามไปถึงที่ร้านอาหารตามสั่งด้วยร้านวินวินน่ะ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีกแน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุระยะเวลาได้ ขอจัดการงานศพของน้องให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วก็ขอระยะเวลาอีกพักหนึ่งครับ อืม
ให้คุณแม่ได้ทำใจเมื่อจิตใจคุณพ่อคุณแม่เข้มแข็งแล้ว
จะกลับมาเปิดร้านอาหารตามสั่งร้านนี้ค่ะ

เขาเปิดร้านปั๊บไปอุดหนุนเลยไปอุดหนุนนะ